ไปคุยเรื่องความชัดเจนของวอเล็กบอลกันดีกว่า
จากที่เราตั้งคำถามกันมาว่า

แล้ววันนี้เขาก็มีการประชุมหารือกับทีม
สโมสรของวอเล็กบอลด้วยว่าจะ

แล้วก็สโมสรก็เดินทางไปหารือกัน
ในเรื่องนี้มีการเสนอแนะหลายข้อนะครับ

เรื่องนี้นายสมพรใช้บางอย่าง
ยกสมาคมก็พูดคุยกับตัวแทนนะครับ
บอกว่าทิศทางของวอเล็กบอลเนี่ยนะครับ

ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกรณีที่ทาง
เพราะว่าสัญญาของบริษัท

คือดึงวอเล็กบอลกลับมาทำเองก็คงมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันกับหลายเรื่องนะครับ
เรื่องต้นสะดวกมางบประมาณเป็นยังไงบ้าง
ประมาณสนับสนุนทีมนะคะเพิ่มขึ้น
จากเดิมก็จะได้อยู่หนึ่งล้านหกแสนบาท
เพิ่มเป็น สองล้านห้าแสนบาทนะคะ
ส่วนการแข่งขันอาจจะเปลี่ยนจากที่ปกติ

อาจจะใช้สนามการแข่งขันกลางแทน

เข้าถึงเกมการแข่งขันได้มากขึ้น
สนามแข่งขันกลางก็จะคล้ายกับการแข่งขัน

ก็อาจจะเป็นแบบออนทัวร์นะครับ
อาทิตย์นี้ไปแข่งที่โคราชอาทิตย์หนึ่งก็ไปแข่งขอนแก่น
แล้วก็ให้ทุกสโมสรไปรวมกันที่นั่นเลย
เพื่อให้แฟนได้ติดตามทีมใหญ่ลงแข่งขัน
อาจจะซื้อตัวเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์

สโมสรก็เห็นด้วยบ้างไม่เห็นด้วยบ้าง

ที่เขาวอเล็กบอลเขาแข็งแรง
เขาก็ทำแบบนี้คล้ายกันนะครับ
ส่วนระบบในการเก็บสถิตินักกีฬา

เขาบอกว่าจะเอาไว้เพื่อเป็นเกณฑ์
ในการคัดเลือกผู้เล่นดีเด่นในแต่ละสัปดาห์
นำมาใช้ในคู่ถ่ายทอดสด

ดังนั้นเบื้องต้นสมาคมก็มีการเจรจา

ทุกทีมจะใช้ในซีซั่นหน้าหรือเปล่านะครับ

การแข่งขันระดับนานาชาติมากขึ้น มีการเรียกร้องจากบรรดาสโมสรสมาชิกอยู่หลาย ๆ เรื่องนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักกีฬาทีมชาติโคต้านักกีฬา
เรื่องของ การเตรียมความพร้อมของนักกีฬาที่จะต้องมาฝึกซ้อมทีมชาติ
มีผลต่อ สโมสรเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็ได้รับข้อเรียกร้องต่างๆมานะครับ
แล้วก็จะมีการพูดคุยก็คือทำเวิร์กช็อปร่วมกับสโมสรนะครับในเร็วนี้
คาดว่าในภายในเดือนมิถุนายนนะครับทุกอย่างก็จะ เข้าที่เข้าทาง
ส่วนในกรณีของสโมสรวอเล็กบอลบางกอกกลาสนะคะที่ก่อนหน้านี้ออกมาบอกว่า
จะไม่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันล่าสุดก็ประกาศโอนสิทธิ
การเข้าร่วมการแข่งขันวอเล็กบอลไทยแลนดลีกในฤดูกาล สองพัน
ประเภททีมหญิงให้กับบริษัทสโมสรวอเล็กบอลแอร์ฟอร์สจำกัดเป็นคนดูแลทั้งหมดเลย
ก็ทำให้ในปีหน้าแอร์ฟอร์สจะมีทีมที่ลงแข่งขันทั้งทีมชายและทีมหญิงเลย